ส่วนเรื่องนี้ก็เราตามความคืบหน้าให้นะคะ
เหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นคืนวันที่สี่ตุลาคม
ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เปี๊ยกวัยยี่สิบห้าปี
หนุ่มเบนเจอร์เพศที่ถูกคนทำร้ายร่างกาย

แล้วก็กระหน่ำแทงแล้วก็จุดที่เกิดเรื่องเนี่ยมันเป็นริมถนนเลย
มีร้านสะดวกซื้อมีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของ

จนเขาเสียชีวิตอยู่ที่ปากซอยพงเพชรนิเวศ
ถนนประชาชื่นจตุจักรกรุงเทพนะคะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้แบบนี้
พยานบอกว่าคนร้ายเนี่ยค่ะขี่รถจักรยานยนต์ตามหาผู้เสียชีวิตไปตามจุดต่าง
ผู้เสียชีวิตทำงานสุดท้ายพอเจอก็ก่อเหตุเลย
ตำรวจบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากปัญหาส่วนตัวก็คือเรื่องหนี้สินนะคะ
สืบทราบจากกลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตมีปัญหาเรื่องเงิน
ล่าสุดเนี่ยค่ะตำรวจสนประชาชื่นรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุนะคะ
และจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วคนหนึ่งนำตัวมาสอบปากคำที่สนประชาชื่นค่ะ
นี่คือหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะคะที่เอามีดกระหน่ำแทงในเกียรติศักดิ์ใจดี
หรือในเปี๊ยกอายุยี่สิบห้าจนเสียชีวิต
แต่ผู้ต้องหาบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนแทง
นี่หนึ่งในสองคนที่ถูกจับได้บอกผมไม่ได้แทง
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดทางคดีอะไรได้มากไปกว่านี้นะคะ
อยู่ระหว่างการขยายผลตามตัวผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งคนที่ยังหลบหนี
เพราะว่าตามภาพในกล้องวงจรปิดมันชัดเจนว่า
ตัวฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาไปกันสองคนจับได้แล้วหนึ่งยังไม่ได้ตัวอีกหนึ่ง
เหตุการณ์นี้คนร้ายก่อเหตุอุกอาจนะคะ
แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้เสียชีวิตใส่เสื้อสีแดงขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอย
คนร้ายมากันสองคนแล้ววิ่งไปทำร้ายร่างกาย
ผู้เสียชีวิตพยายามจะวิ่งหนีออกมาแต่หนีไม่พ้นล้มอยู่กลางถนน
จังหวะนั้นแหละผู้ก่อเหตุก็เลยเอามีดกระหน่ำแทง
เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นคนร้ายก็ขึ้นรถจักรยานยนต์
หลบหนีกันไปทั้งคู่ วันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสนประชาชื่นค่ะ
พี่ชายของผู้เสียชีวิตอายุสามสิบสองบอกว่า
ติดใจสาเหตุที่คนร้ายก่อเหตุนะคะถ้ามันเป็นเรื่องเงินจริงจริงเนี่ยนะ
ถ้าติดหนี้กันจริงต้องถึงขั้นฆ่ากันเลยเหรอ
เพราะถ้าฆ่าไปก็ไม่ได้เงินคืนด้วยซ้ำนะ
รับว่าที่ผ่านมาน้องชายโทรศัพท์ไปบ่นให้ฟัง
ว่ามีปัญหาเรื่องเงินครอบครัวก็คอยเตือน
ครอบครัวก็ช่วยนะก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้
พอรู้ว่าตำรวจจับคนก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคนเนี่ย
ครอบครัวก็สบายใจขึ้นมาระดับหนึ่ง
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายอีกคนให้ได้
เพราะว่าอยากจะให้เขาได้รับโทษกันทั้งคู่นะคะ

ก็อยากให้จับได้ให้หมดกังวลนิดนึงแหละ
แต่ว่าตรงไหนมันก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเนอะ
ก็อยากให้จับให้ได้เร็วอะครับ ตรงนี้
เพราะว่ามันยังไงสงสารน้อง
อยากให้เขาได้รับที่สิ่งที่เขาทำมาตรงนี้
เพราะว่ามีน้องชายคนเดียวอะ
ก็จะเดินให้ถึงที่สุดแล้วฮะเท่าที่เราทำได้

คุณแม่ก็อายุห้าสิบเก้าบอกว่า
เมื่อตอนเช้ามืดที่ผ่านมาเหมือนกับสัมผัสได้อะค่ะ
ว่าลูกชายมาให้เห็นตอนที่แม่นอนอยู่
คือแม่บอกเห็นเป็นรูปร่างของลูกชาย
เชื่อว่าลูกชายจะมาสื่อสารให้รู้ว่าจับคนร้ายได้แล้วคนหนึ่ง
แม่ก็พยายามจะบอกกับลูกชาย
บอกว่าเหมือนกับลูกชายโดนจิตโดนใจให้จับคนร้ายให้ได้นะ
อยากให้ลูกได้รับความเป็นธรรม อยากให้ลูกได้ตายตาหลับ
ซึ่งครอบครัวก็เผาศพลูกชายไปแล้วนะคะ ตื่นคุยกับลูกสาวอยู่ก็ตื่นแล้วก็แงนนอนแงนบนอย่างนี้ก็เห็นภาพเข้ามาแวบ
ข้างๆว่าเอ๊ะมันมีเงาอะไรเข้ามามองไปมองมาโอ้ลูกเราเนี่ยครึ่งตัวค่ะครึ่งตัวแค่นี้มองมา เขาจะมาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีเขาก็หายไปแล้วก็ไว้ ใส่ ใส่เสื้อยืดที่ถ่ายเอาไปถ่ายเสื้อที่เขาเอาไปถ่ายทำหน้าศพอะ
เห็นลูกอย่างนั้น ไม่ยิ้มไม่อะไรคือ
คือเห็นเป็นเงาเห็นเป็นเงาแต่ก็คือตัวเขาแหละ
มาครั้งแรกครั้งสองก็มาข้างบนมองข้างบน
ก็เลยโอ้ลูกลูกมาหาแม่แล้วเหรอ
แล้วครั้งสามพอดีคุยกับน้องคุยกับลูก
ลูกสาวบอกว่าแม่หนูชินแล้วเขามาหาหนูบ่อย
แม่เสียใจมาก ไม่ต้องเป็นห่วงแม่เขาจะเป็นห่วงแม่มาก
ตำรวจนครบานบอกว่าคดีนี้จับคนร้ายได้แล้วหนึ่ง
ของกลางก็คือรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
ส่วนผู้ก่อเหตุ อีกคน ตำรวจรู้ตัว แล้วว่าเป็น ใครนะคะ ซึ่งในส่วน ของระบบ ล้อลม อัตโนมัติ
วันนี้ทางตำรวจไปขอสารอนุมัติออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว